ทุกผู้ชมครับได้ตัวแล้วนะฮะ
ภรรยากับลูกเลี้ยงที่ร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้ชายคนหนึ่งจนเสียชีวิต
ทิ้งศพอำพลางคดีเอาไว้ค่ะนี่ฮะนี่คือยูฟ่าอ่า
ที่เป็นลูกเลี้ยงของผู้ตาย แม่ของเขาเนี่ยชื่อนางสาวจริยานะครับ
หลังจากก่อเหตุเนี่ยหนีกันไปวันนี้คุมตัวได้เรียบร้อยแล้ว
สพวารินชำราบคุมตัวมานะครับ ทั้งคู่นี่หนีไปถึงชลบุรีนู่นนะฮะ
แล้วสุดท้ายเนี่ยติดต่อขอมอบตัวกับตำรวจหลังจากที่ก่อนหน้านี้
เพื่อนของยูฟ่าสองคนที่ร่วมกันก่อเหตุเนี่ยถูกคุมตัวได้ก่อนแล้วตั้งแต่เมื่อวาน
นี่นะฮะ คดีนี้เนี่ยมีผู้ต้องหาอยู่สี่คนนะครับ
ถูกออกหมายจับทั้งหมด ทั้งหมดเนี่ยร่วมกันก่อเหตุ
ทำร้ายร่างกายนายสุเทรนธารบุตรจนเขาเสียชีวิต
แล้วก็เอาศพไปทิ้งที่ป่ารกร้างข้างโรงงานทำรองเท้าแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่อุบลราชธานีนี่นะครับ
ถูกแจ้งข้อหากันเอาไว้นะฮะสี่ข้อหาด้วยกันนะครับ
ก็คือร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรรองไว้ก่อนร่วมกันลักทรัพย์ในเวลากลางคืน
ทำลายศพหรือส่วนของศพเพื่อปิดบังการตาย
หรือเหตุแห่งการตายอ่านี่นะฮะสามข้อหานะครับ
ผู้ชมครับสี่ผู้ต้องหาสามข้อหา
ตำรวจก็จับนายจุลเดชกับนายเรืองศักดิ์สองคนนี้ได้ก่อน
เป็นเพื่อนของนายยูฟ่าที่เป็นลูกเลี้ยงของผู้ตาย

ตอนที่ไปเจอศพกันเนี่ยมีคนที่เขาไปเลี้ยงวัวแถวนั้น
สุนัขคาบกระโหลกศีรษะมาเนี่ยเขาก็แจ้งเจ้าหน้าที่

คราวนี้เจอโครงกระดูกส่วนอื่นเพิ่มก็เลยรู้ว่าเป็นโครงกระดูกมนุษย์

สุดท้ายมีพี่ชายเขาทราบข่าวเขามาดูเพราะน้องเขาหายไปเป็นเดือน

ตั้งแต่ห้ามีนาคมเขาจำรองเท้าได้จำเสื้อผ้าได้
แล้วก็เล่าให้ฟังเลยว่าเนี่ยน้องชายก็ต้องถูก

ใช่เขาก็เลยสงสัยภรรยากับลูกเลี้ยงตั้งแต่ต้นแหละ
เพราะว่าก็หายไปพร้อมกันหายไปเลย

สุดท้ายไปตามจับเพื่อนของยูฟ่าได้สองคนก่อน
เพราะมีภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าบ้าน
ที่ว่านายสุเทรนผู้ตายเนี่ยเหมือนกับเขาไล่จะทำร้าย
นายยูฟ่าลูกเลี้ยงกับเพื่อนที่อยู่หน้าบ้าน

อ่าตำรวจก็ไล่ขยายผลไป
สุดท้ายพวกนี้เนี่ย แม่ เหมือนกับว่านายสุเทรเนี่ยทำร้ายภรรยา
แล้วภรรยาก็เลยไปบอกลูกเลี้ยงลูกเลี้ยงก็เลยไปตามเพื่อนมา
แต่ตรงนี้เขาเอามีดมาไล่ฟันก็เลยหนีกันไป
แล้วก็ให้ภรรยาเนี่ยโทรมาบอกให้ไปหาที่
แถววัดแห่งหนึ่งห่างจากบ้านสักสามกิโล

วันนั้นเอากับข้าวไปให้แม่คือนางสาวจริยา แล้วไปเจอนาย
สุเทรนพ่อเลี้ยงมีอาการคล้ายกับหลอนยาเสพติดเข้ามาหา
เรื่องเขา หยิบมีดมาสองเล่มมาชี้หน้ามาข่มขู่ว่าจะฆ่าให้
ตาย เขาก็เลยโทรตามเพื่อนคือคือนายสายฟ้ากับนายโบ๊ทนะฮะที่
จับได้สองคนเมื่อวานแล้วก็รุ่นน้องอีกสองคนให้มารับที่
บ้าน แต่พอมาถึงเนี่ยตัวนายยูฟ่ากับเพื่อนเนี่ยถูกนาย
สุเทรนเอามีดไล่ฟันจนต้องทิ้งจักรยานยนต์ไว้หน้าบ้านแล้วก็

โวยวายแล้วก็มาถึงก็ตีนถีบผม

ตีนถีบตีนเหยียบหน้าผม

แล้วเขาก็ขู่ไว้เลยตอนนั้นเขาเมาอะไรมาไม่รู้
เขาบอกว่ามึงมึงแนมหนากวยนะ
เขาบอกอย่างนี้ถ้ามึงมาแนมมึงแนมกูไว้นะมึง

พอเขาจะเข้ามาทำอีกแม่ก็ได้ฉุดได้ดึงอะไรไว้
ผมก็ประตูบ้านเขาไม่ได้ล็อกตอนนั้นเขาเปิดประตูบ้านไว้
ผม เห็นพอดีเขาเผลอผมก็วิ่งสวนหนีตายออกมา
ขณะเดียวกันนะครับในฝ่ายของนางสาวจริยาภรรยาของผู้ตายนะครับ

บอกว่านายสุเทรนสามีเขาเนี่ยที่อยู่กินกันสักสองปีเนี่ย
เสพยาเสพติดแล้วเวลาเมายาหลอนยาชอบหาเรื่องทุบตีเธอเป็นประจำ
แล้วก็ยังระแวงว่าเธอกับลูกชายเนี่ยจะมีความลับกับตัวเอง
วันเกิดเหตุเนี่ยนางสาวจริยาอ้างว่า
ตอนนั้นเนี่ยตอนที่ลูกชายถูกทำร้ายเธอก็เข้าไปห้าม
เธอกลับถูกนายสุเทนเหวี่ยงจนล้มลง ตอนนั้นลูกชายกับเพื่อนๆก็พากันวิ่งหนีตายไปก่อน
หลังจากนั้นนายสุเทรนเนี่ยบังคับให้เธออยู่ในบ้าน
กลัวว่าเธอจะหนีตามลูกชายไปอยู่นายสุเทรนอยากสูบบุหรี่
เธอก็เลยออกอุบายว่าเอาเดี๋ยวไปซื้อให้
อาศัยจังหวะนั้นนั่นแหละเธอก็เลยเดินออกมาจากบ้าน
เอาโทรศัพท์มือถือมาด้วยเดินไปถึงหลังวัดจังกาจิต
ห่างจากบ้านสามกิโลเมตรแล้วเธอก็โทรบอกลูกชาย
ระหว่างนั้นนายสุเทรนก็โทรมาตามเธอบอกให้กลับบ้านได้แล้ว
แล้วก็ขู่ว่าถ้าไม่กลับมานะจักรยานยนต์ของลูกชาย
ที่จอดทิ้งเอาไว้เนี่ยเดี๋ยวจะเผาทิ้งเลย
เธอก็เลยหลอกล่อนายสุเทรนว่าถ้าอย่างนั้นก็มารับที่นี่สิ
ก็ที่วัดห่างจากบ้านสามกิโลเมตร
ตอนนั้นยูฟ่าลูกชายแล้วก็โบ๊ทกับสายฟ้าเพื่อนลูกชาย
ก็เลยแอบซ่อนอยู่แถวพุ่มไม้แถวนั้น
พอนายสุเทนมาถึงเนี่ย ยูฟ่าก็เลยเอามีดเนี่ยไปแทงหลายครั้ง
แล้วโบ๊ทกับสายฟ้าก็วิ่งมาใช้ไม้เนี่ยทุบตี
จนนายสุเทรนเนี่ยล้มลงส่วนตัวเธอเนี่ยนั่งหลบอยู่ในรถกระบะที่ลูกชายขับมารับ
หลังจากนายสุเทนถูกแทงถูกตีนะ ยูฟ่าลูกชายกับเพื่อนลูกอีกสองคนก็ไปดู
ตอนนั้นยังเห็นว่ายังมีลมหายใจอยู่แต่มีรถชาวบ้านเนี่ยขับผ่านมาพอดี
ก็เลยรีบใช้เท้าเนี่ย เขียร่างนายสุเทน ให้หล่นลงไปที่โพรงย่าข้างทางไม่ให้ชาวบ้านเห็น
แล้ววิ่งกลับมาที่รถกระบะ พอรถกระบะของชาวบ้านอพอรถของชาวบ้านเนี่ยขับผ่านไป
จริยาบอกว่าก็ให้ยูฟ่าลูกชายเนี่ยขึ้นไปขับรถกระบะ
แล้วก็เอาสุเทนเนี่ยตั้งใจว่าจะเอาไปส่งโรงพยาบาล
เอาสุเทนขึ้นรถกระบะจะไปส่งโรงพยาบาล
จริยาอ้างว่าระหว่างทางสุเทนตายฮะ เสียชีวิตสิ้นลมหายใจ
ก็เลยเปลี่ยนแผนก็คือเอาศพไปทิ้งอำพลางแทน
ความตั้งใจก็คือว่าให้เขาออกจากบ้าน
ก็เลยว่าเนี่ยมารับยอมยอมกลับแล้วมารับนะ
ให้มารับค่ะแล้วก็จะให้ให้ลูกแอบไปเอารถ
แต่ว่ารถมันล็อกคือล็อกล้อทั้งสองเลยเอาออกมาไม่ได้
ศพศพนี่ความตั้งใจ เขาตายก่อนหรือว่า ไม่ค่ะ ตายตั้งแต่ตรง
เพราะว่าถามลูกถามลูกอยู่ว่าเป็นยังไง
นอนอยู่นอนอยู่ลูกเอาไว้แล้วที
ได้เอารถด้วยความห่วง

อยากให้ลูกพาไปดูแล้วจะพาไปโรงพยาบาล
แต่ว่าตอนที่ว่าไปถึงแล้วก็คือนิ่งแล้ว
ตกใจแม่ก็เลยบอกว่าเอาเอาไป
ตรงนั้นมันเป็นข้างทางกลัวคนเห็น
แล้วกลัวลูกเป็นอะไรด้วยก็เลย
ใช่ค่ะไปแบบไม่รู้จุดหมาย

ใช่ค่ะระหว่างทางเนี่ยนิ่งแล้วนิ่งแล้วเสียแล้ว

คือนี่คำสารภาพเบื้องต้นของทางผู้ต้องหาสองคนนี้นะฮะ ค่ะ
แต่เมื่อวานเพื่อนของยูฟ่าสองคนบอก

ตำรวจคุมตัวผู้ต้องหาสี่คนไปทำแผนนะครับทุกผู้ชมครับ
ก็คือจริยาภรรยาของผู้ตายยูฟ่าลูกเลี้ยง

จุดแรกคือจุดเกิดเหตุที่ลงมือฆ่าเขาเลยนะครับ

เป็นถนนดินแดงในซอยใกล้กับวัดป่าจังกาจิต
ห่างจากบ้านของผู้ตายสามกิโล

พาไปทำแผนจุดที่สอง

หลังโรงงานร้างในตะบนโพไซ

ห่างจากจุดเกิดเหตุห้าสิบกิโลเมตร

หลังกำแพงของโรงงานร้างนะครับ

นายยูฟ่ากับนายโบ๊ทบอกว่าเป็นคนเอาศพลงมาจากรถกระบะ

แล้วยูฟ่าก็คลานตามไป เพื่อลากศพเอาไปทิ้งในจุดที่
คนไปเจอศพอะห่างจากกำแพงไปอีกห้าเมตร ค่ะ
โอ้โหนี่เห็นไหม กะว่าไม่มีใครเห็น
ไม่น่าเชื่อนะฮะคนไปเลี้ยงวัวสุนัขไปคาบ
จริงขนาดเป็นเดือนแล้วนะ ใช่
เนี่ยสุดท้ายก็เรื่องมันก็แดงจนได้ไง
โดนจนได้ คงคิดว่าหนีพ้นแล้วมั้งเป็นเดือนแล้ว
ไม่มีใครเจอศพเลย จริงความลับไม่มีในโลกจริงนะ
อุ๋ยดูสิ ส่วนตัวของจริยาเมียของผู้ตายเนี่ย

ส่วนสายฟ้าบอกว่าผมก็ยืนรอเฝ้าอยู่นอกกำแพง
ดูต้นทางให้เพื่อน พอทิ้งศพอะไรเสร็จก็แยกย้ายกันหลบหนี
ระหว่างที่มาชี้จุดตรงนี้นะครับทุกผู้ชมครับพี่ชายของผู้
ตายพี่ชายของนายสุเทรนมาดูการทำแผนตรงนี้ด้วยจริยาเนี่ย
นี่ฮะเจอพี่สามีนี่ไปนั่งคุกเข่าแล้วก้มกราบเลย บอกว่า
สำนึกผิดแล้ว นี่ฮะสารภาพว่าสำนึกผิดไม่ได้ตั้งใจจริงๆ
ที่จะให้เกิดเหตุการณ์ถึงขั้นเสียชีวิต
ระหว่างนี้ผู้สื่อข่าวของเรานะฮะ คุณวิรยุทธ์ปราณีลงพื้น
ที่ไป ก็เลยถามจริยาภรรยาของผู้ตายอีกครั้งนึงว่าเออตก
ลงแล้วเอาจริงจริงนะเหตุการณ์เนี่ยระหว่างที่อยู่ด้วยกันเนี่ย
ถูกทำร้ายตบตีแบบแหมมันยังไงกันแน่ เธอบอกว่าสามีเนี่ย อืม
คือนายสุเทเนี่ยชอบเสพยาบ้า แต่ก็ยอมรับว่าบางครั้งเธอ
ก็เสพด้วย เหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยเธอบอกมันไม่ได้ตั้งใจจ
จริงมันเป็นความพลาดพลั้งนะเป็นความแค้นที่ถูกทำร้าย
มาตลอดแต่ไม่ได้ตั้งใจให้ถึงตาย
บ่อยเหรอ ใช่ทุกครั้งที่เมายา แสดงว่าพี่พี่ที่เสียชีวิตเนี่ยเขาเสพยาเสพติด เสพยามาตอนที่ว่าอารวาส อย่างเราเองเล่นด้วยไหม เป็นบางครั้งค่ะ
ครั้งแรกก็ลงไปกรุงเทพก่อนแล้วก็ไปเรื่อย
ไปจนถึงพัทยาไปหางานทำที่นั่นได้สองสามวัน
อันนี้คือ เงินหมดใช่ค่ะไม่ไม่ได้หนีคือกลัว
กลัวกลัวลูกจะเป็นอะไรด้วยไม่อยากให้เกิดเป็นอย่างนี้
ไม่ได้คิดว่าเขาจะหนูก็อยู่กับเขามา
ไม่ใช่ไม่รักก็รักแหละแต่อันนี้คือมันเป็นการพลั้งมือใช่ไหมครับ
อารมณ์ชั่ววูบค่ะเพราะว่ามันเป็นแรงสะสมสะสมมา ตลอด
ขณะที่พี่ชายของนายสุเทรนผู้ตายนะฮะพี่ชายเป็นตำรวจนะฮะ
บอกว่าสำนึกผิดเนี่ยพี่ชายยืนยันว่า
ไม่ให้อภัยนะฮะ
มันเป็นคำให้การของคนเนอะมัน คงให้อภัยยากอยู่หรอกเนอะ
อืมก็น้องเราต้องคนพี่เป็นคนหาข้าวหาน้ำเอาอะไรให้กินนะ
มีอะไรก็เรียกมากินนะนะเวลาทำกับข้าวก็เรียกมาเอา
อุ้ยมาเอามาเอาไปกินนะไม่มีเงินก็ให้ใช้นะ
ให้เงินใช้ด้วยใช่ให้เงินใช้ด้วยไม่มีเงินก็ให้ใช้
ทำกับข้าวก็เรียกมาเอาไปกินเขาบอกว่าน้องชายพี่อะครับ
พี่สุเทนอะมีการเสพยาด้วย โอ้อันนี้อันนี้ ไม่รู้นะ
แต่แต่แต่ข่าวก็มีอยู่ ทั้งสองคนอาจจะมี พี่ผู้ตายบอกแม่
มันคงทำใจยากอะถึงขั้นฆ่ากันตายขนาดนี้ รถกระบะที่กลุ่มคนร้าย
กลุ่มผู้ต้องหาใช้ขนศพไปทิ้งเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
คือเป็นรถของพ่อกับแม่ของนางสาวจริยานะฮะ หรือว่าตากับยายของนายยูฟ่า
นี่เราได้คุยกับทาง ยายนะ คือยายบอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าหลานชายเอารถไปตอนไหน
เพราะว่าปกติเนี่ยจะทิ้งกุญแจเอาไว้ที่จุดวางกุญแจประจำบ้านนี่นะฮะ
ไม่ได้อยู่กับเราไงเราเลยไม่รู้เขาไม่ได้อยู่กับเรา
อยู่คนละบ้านกัน แต่เป็นว่ารถกระบะสีดำเนี่ย
คือยายก็ไม่รู้ว่าหลานมาเอาตอนไหนอะไรยังไงใช่ไหมครับ ปกติเขาขับประจำไหม?
ไม่ไม่ประจำมันเป็นรถใช้งานรถจอดที่ร้านคือร้านขายโรงศพ คือใช้ได้กันทุกคน
เด็กในร้านก็ใช้ทุกคนไม่ใช่เขาประจำแล้วกุญแจมันเสียบคารถไว้ตลอด
ไม่ไม่มันมีที่ไว้กุญแจมันจะมีที่ไว้ของกุญแจรถร้านโลกมันไม่มีใครขโมยของไง
ไม่เคยได้ปิดไงซึ่งหลานก็รู้ดีว่ากุญแจใช่ใช่ใช่ ยายก็เลยไม่รู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นใช่ไหม
ส่วนร่างของนายสุเทรนตอนนี้เจ้าหน้าที่ส่งไปชนะสูตรอย่างละเอียดตามขั้นตอนนะครับ
ที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะครับ ผู้ต้องหาทั้งสี่คนถูกคุมตัวหลังจากพาไปทำแผนเรียบร้อย
ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะนำตัวไปฝากขังที่ศาลนะครับในวันพรุ่งนี้นะฮะ อืม